เรารวมไว้หมดแล้วความเชื่อทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
ไปดูกันหน่อยว่าที่แรกอยู่ที่ไหนฮะ เอา
ไปดูกันครับที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมฮะบรรยากาศเรียกได้ว่ามองไปทางไหนนะก็แทบไม่มีที่ว่างฮะ
ใหญ่โตมโหลานเขาไปเปิดขุมทรัพย์รับโชคกันที่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาที่ทางวัดจัดขึ้นที่บริเวณสาราพระราหู๘ทิศ
วันนั้นคนเยอะมากแน่นอนพระอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดังเจ้าอาวาสวัดท่านก็มาร่วมประกอบพิธีด้วย
ผู้คนที่มาร่วมพิธีนะครับเขาเอาอะไรมาบ้างจะได้เล่าลิงให้ฟังเผื่อคุณผู้ชมนั้นอยากจะไป
นี่เลยครับเอากล้วยน้ำว้ามาใส่ถาด ถวายเป็นเครื่องบูชา บางรายนะเอากระเป๋าสตางค์มาด้วย
วางเอาไว้ในถาดนั่นแหละแล้วบางรายก็นำลอตเตอรี่มาใส่ในถาดด้วยนะเพื่อ ประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้อ๋อ
ส่วนคนนี้ท่านนี้นี่คือพระอาจารย์แป๊ะนี่นี่ยกไม้ยกมือแบบนี้คือเป็นการกวักมือรับโชครับทรัพย์ตามความเชื่อนะครับ
บางคนมาเสี่ยงโชคเพื่อเสี่ยงดวงก็มีนี่มาแล้วเนี่ยก็ต้องมาตรงเนี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ลูกแก้วสารพัดนึก หมุนไปหมุนมานี่โอ้โหแล้วก็ยกมือกราบไหว้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะอืม
เขาเชื่อว่าถ้าจะมาหมุนอะไรแล้วทำจิตอธิษฐานขอให้ได้ในสิ่งนั้นเนี่ยแก้วสารพัดนึกนี้จะโดนบันดาลให้สำเร็จดั่งใจปรารถนาก็เป็นความเชื่อไป
จากนี้ก็มีเขย่าเซียมทรงเซียมซีก็ว่ากันไปแล้วเซียมซีต้องไปเขย่าตรงไหน

ตรงตาทองงิ้วราย

ส่วนนี้ล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปล้วงไข่ในหายทองคำ

หายใจอยู่อะเนี่ยที่วัดสว่างอารมณ์ก็ลองไปกันดู
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองไปกราบไหว้แต่ยังไงซะเข้าวัดก็ได้ทำบุญแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งที่สระหนองน้ำตะเคียน
ที่บ้านตะเคียนงามหมู่ที่สิบเก้าตำบลโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านจำนวนมากแบบนี้คุณผู้ชมค่ะพากันนำดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้ต้นตะเคียนโบราณ
เนื่องจากต้นตะเคียนมีลักษณะคล้ายกับจะกลายเป็นหิน
เดี๋ยวคุณสังเกตดูนี่คุณเห็นไหมว่านี่คือท่อนตะเคียน
ทั้งที่มันเหลือแค่ต่อมันนะ
เออแต่ว่ามันเหมือนเป็นหินเลยแล้วก็ถูกพบอยู่กลางสระน้ำหนองตะเคียนที่มีอายุแบบเก่าแก่มากหลายร้อยปีแล้วด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าภายในต้นตะเคียนนี้มีดวงวิญญาณของเจ้าแม่สิงสถิตอยู่
เพราะมีชาวบ้านนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพที่ต้นตะเคียนเก็บไว้เพื่อที่จะส่งต่อให้เพื่อนเนี่ยนะ
แล้วปรากฏว่าไปพบภาพของคนจะพูดว่าเป็นคนหรือภาพของอะไรก็ไม่รู้ลักษณะคล้ายกับผู้หญิงแก่นะ

ผมสีขาวเลยปรากฏอยู่ในภาพตรงนั้นด้วย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อแล้วก็คาดว่าอ้าวน่า
จะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในนี้แหละ ก็เป็นความเชื่อเนาะน้อง
ใบตองเนาะ อีกที่หนึ่งฮะไปบ่อเลี้ยงจุ้งเฮ้ยบ่อเลี้ยงกุ้ง ไปตกกุ้งเหรอคะคุณ
ไม่ไม่ได้ไปตกกุ้ง
แต่นี่ไปตกโชคตกลาบกัน

แต่นี่คือจอมปลวกยักษ์ใหญ่เริ่มเทิม

โอ้ดูคือเขาว่ากันว่าจอมปลวกเนี่ยจะคล้ายกับราชศรี
อ่าเป็นไง อ่า
คล้ายกับราชศรี

โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้เอาไว้รอบหน้านะทีมงานนะไม่เป็นไร

อยู่ตรงไหนอยู่หมู่สี่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด
จังหวัดกาลสิน คล้ายกับราชศรี ไม่เป็น

เอาล่ะคือจอมปลวกปู่ราชศรี
นี่คือชื่อที่ชาวบ้านเขาตั้งไว้ให้
แล้วชาวบ้านเขานำดอกไม้ทูบเทียนและพวงมาลัยเจ็ดสี

แล้วพอถูกรางวัลแล้วก็เลยมาอีก
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเราเลยมาเล่าต่อสู่กันฟังนะจ๊ะ

บอกให้ฟังเห็นไหมมีเสียง

ต่อกันค่ะยังไม่หมดนะที่สุดท้าย
ก็คือนี่เลยมองไกลมองไกลเผิน
อ้าวเหมือนร้านขายชุดนักเรียน
แต่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ร้านขายชุดนักเรียน
ที่นี่ไม่มีขายแต่ชุดนักเรียนที่แขวนไว้เนี่ยนะ
เป็นชุดที่ชาวบ้านนำมาแก้บนกับสารเพียงตาหลาน้ำแดง
อยู่ที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครราชศรีมา
สารเพียงตาหลาน้ำแดงสารนี้นะคะ
เป็นสารที่ชาวบ้านเขาเคารพสัทธากันมาก
แล้วก็สร้างขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วนี่แหละ
จากว่ามีชาวบ้านเขาฝันฝันเห็นวิญญาณเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย
วนเวียนวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่แถวบริเวณนี้
แล้วก็มาบอกขอให้ตั้งสารเพียงตาให้หน่อย

หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยพากันมากราบไหว้ ครับ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านหลายรายสมปรารถนา

แล้วส่วนใหญ่ของที่นำมาแก้บนก็จะเป็นพวกน้ำแดงใช่ไหม
เครื่องเส้นไหว้รวมไปถึงของเล่นเด็ก
และก็เสื้อผ้าชุดนักเรียนแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชม

ทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ